ผมย้ำอีกทีหลังจากนี้เราจะไม่เห็นทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะโดนคดีด้วยหรือไม่อย่างไรฮะ
เรื่องกรณีหุ้น หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยฮะ คุณจตุพรวิเคราะห์ว่ายังไงนะ เรื่องกรณี คืออย่างไรก็ตาม คือในทางคดีความ อะไรที่ดูดีๆ มักจะร้ายเสมอ
เอางี้ มีสามคำร้อง ที่ยื่นให้ตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาซึ่งกกตย่อมรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เรื่องเงื่อนระยะเวลา
แต่กกต.ไม่รีบประชุม เพื่อที่จะมีมติรับหรือไม่รับ รอให้ผู้ร้องส่งหลักฐานครบถ้วนก่อน แล้วจึงประชุมและก็จำหน่ายยกคำร้องทั้งสามคำร้องออกไป อืม ใช่ อืม ครับ
คนทั่วไปก็เข้าใจว่า
ชนะแล้วเพราะว่ายกคำร้อง ใช่ใช่
แต่ในวันเดียวกันกกตก็ตั้งคณะกรรมการไต่สวนตามมาตราหนึ่งห้า
ที่ว่ารู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติแล้วไปสมัคร

จำคุกนะครับหนึ่งถึงสิบปี

เขาบอกเป็นโทษที่ประหารทางการเมือง

แสดงว่ากกตเชื่อว่ามันมีมูล

ตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม

กกตก็สามารถใช้สิทธิ์
ยื่นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง

ผู้ร้องเดิมทั้งสามรายเนี่ย
ยังสามารถมาร้องใหม่

เรื่องคุณสมบัติการเป็นสส

เข้าข่ายมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสาม

ได้รับรองการเลือกตั้งก่อน

ภายหลัง มาสอยเอาตอนหลัง มาสอยตอนหลัง

กกตยกคำร้องในคดียุบพรรค
ทั้งสี่กรณี

แต่ว่าในการไต่ตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง

คุณพิธา นะครับ

มันจะถอยไปถึงปีหกสองหรือไม่

มีคุณสมบัติเป็นสมาชิก
พรรคก้าวไกลหรือไม่เพราะเขาห้ามถือหุ้นสื่อ ใช่

ยุบพรรคอีก คือ คือ

ทั้งสี่คำร้องเป็นเรื่องเล็กหมด

อยู่ที่เขาจะเอากันแค่ไหนกันอย่างไร

ในฐานะนักวิเคราะห์เคสนี้ฮะ

เอาเฉพาะคุณพิธาอย่างเดียวก็ก็ได้

ชิกผู้ที่คุณพิธารับรองและชนะการเลือกตั้ง
หรือแม้กระทั่งแพ้การเลือกตั้งแต่ว่านับเป็นบัญชีรายชื่อเนี่ย

คือสามารถที่จะขยายขยายผลได้ทั้งหมด
อยู่ที่ว่าเขาจะเอาขนาดไหนอย่างไร
คือที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดเพื่อให้คนเสียกำลังใจ

คือสิ่งที่ผมเล่า ผมโดนมาก่อนหมดแล้วเข้าใจ
อย่างที่คุณจตุพรบอกว่าความจริงที่เราเห็นแค่ สามสิบเปอร์
หลังม่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราไม่เห็น
นี่คือหลังม่านที่เราเอามาเล่าหน้าม่าน

คุณพิธาเองนะครับและก้าวไกลที่ก็บอกว่า
มีไอ้โม่งตัวใหญ่บงการชักใหญ่

ผมว่าเขาจะได้รับคำตอบ

นั่นแหละยิ่งกว่าการวางใบเสร็จ

หลังจากนี้เราจะไม่ได้เห็นคุณทิมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

โอกาสเป็นนายกเป็นศูนย์
จากวุฒิทธิสภา
สวัสดีครับ